มันเป็นภาพที่เราอัพโหลดจากมือถือของเรา
แต่มีคนที่เขาครอปแล้วเอาไปทำเรื่องที่ไม่ดีนะคะ
เพราะว่าเขาเอาภาพของเราไปลงในลักษณะลามกอนาจารย์นะคะ
มีผู้หญิงสามสิบคนค่ะถูกกระทำแบบนี้นะคะ
รวมตัวกันไปฟ้องค่ะ

ไปแจ้งความที่สพบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
หลังจากที่สามสิบคนเนี่ยเขาถูกชายโรคจิต
แล้วก็เขียนข้อความลักษณะลามกอนาจารย์
โดยถูกโพสต์ไปตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าไม่มีใครรู้เรื่องจนกระทั่ง หนึ่งในเพื่อนของผู้เสียหายไปเจอรูป
เป็นนักเรียนก็มีเป็นคุณครูผู้หญิงในพื้นที่อำเภอบึงสามพัน
รวมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ข้อความที่เขียนก็ละมุกอนาจารย์ต่างนานานะคะ
ก็เลยแคปหน้าจอส่งให้เพื่อนดู เจ้าของภาพแต่ละคน
เห็นรูปตัวเองตกอกตกใจค่ะฉันไม่เคยโพสต์อะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ
ขอโทษทุกคนด้วยพร้อมลงภาพเอกสารแจ้งความ
ทีมข่าวสอบถามไปยังคุณนรงศักดิ์เลยนะคะคุณนรงศักดิ์อายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะคะ
คุณนโรงศักดิ์บอกว่าเป็นเบอร์เก่าไม่ได้ใช้นานแล้วตอนนี้เครียดมากเลย
เพราะถูกโลกโซเชียลถล่มอย่างหนักแล้วแถมยังถูกแจ้งความจับอีกด้วยนะคะ
จากการสอบถามผู้เสียหายรายหนึ่งเขาเล่าว่า
รู้จักกับนายนรงศักดิ์คนนี้ ซึ่งปกติแล้วเป็นคนนิสัยดีร่าเริง
พูดจาดีก็ไม่ค่อยปักใจเชื่อว่าเขาจะเป็นคนก่อเหตุ
แต่ถ้ามันเป็นความจริงอยากให้ออกมารับผิดชอบ
เพราะผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีการงานดี
และที่ตนเจ็บใจรับไม่ได้
คือนอกจากจะเอารูปเธอไปโพสต์ให้เสียหายแล้ว

ก็ถูกเอาไปโพสต์ในเชิงลามกอนาจารย์ด้วยเหมือนกันนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
คือรับแจ้งความจากผู้เสียหายทั้งหมด
แล้วก็ประสานตำรวจปอทอีกครั้งว่าสามารถดำเนินคดีข้อหาอะไรได้บ้าง
คาดว่าน่าจะยังมีผู้เสียหายอื่นอีก

แจ้งความเพิ่มเติมได้นะคะจะเอาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ค่ะ
ใครจะเจอไปก็แจ้งเบาะแสได้นะคะส่วน